มีอีกที่หนึ่งครับชัยภูมิอันนี้เป็นเหตุการณ์น้ำป่าทะลักนะครับและทำให้ฝ่ายกั้นน้ำเนี่ยพัง
ชาวบ้าน หนึ่งพัน หลังคาเรือนโดยประมาณเดือดร้อนนะครับขาดแคลน
น้ำกินน้ำใช้ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
สะพานพังถล่มต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลยนะฮะขณะที่กำลังยืนอธิบายเนี่ยนะครับ
ก็ฝนตกอย่างหนักนะครับมีน้ำป่ามาแล้วก็ไหลทะลักนะครับ
เข้าไปที่บริเวณอุทยานแห่งชาติไซทองอันนี้ที่หนองบัวระเวที่ชัยภูมินะฮะ
พังเสียหายนะครับมีการซัดฝ่ายน้ำล้นผู้นำชุมชนก็แจ้งเตือนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
ใต้ฝ่ายนะครับเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อเนื่องกำชับบอกว่าช่วงนี้
ยกของขึ้นที่สูงเป็นการเตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับ

เมื่อกี้ในกรุงเทพก็มีน้ำท่วมใช่ไหม ใช่ใช่นะครับ อย่างนี้ก็ถูกตัดขาดนะคะ
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับบอกว่าฝ่ายเนี่ยมีขนาดกว้างประมาณสามสิบเมตร
มีสะพานข้ามชาวบ้านก็ใช้ในการสัญจรไปมานะครับ
ใช้ในการกักเก็บน้ำไว้ผลิตน้ำปลาปลานะครับ
สำหรับฝ่ายแห่งนี้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน หลังคาเรือนนะฮะ
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปรากฏว่าได้รับผลกระทบ
ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคขณะที่นายอำเภอหนองบัวระเวที่ชัยภูมินะครับ
ส่งรายงานให้จังหวัดทราบแล้วเบื้องต้น
สั่งให้ผู้นำชุมชนแจ้งเตือนชาวบ้านแล้วก็เตรียมอบพยพ
เพื่อรับมือกับสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ